เปิดปากกับภาคภูมิ

ทำไมเด็กสำลักน้ำค่ำขาดอากาศหายใจครึ่งชั่วโมง
แล้วนี่เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาเกิดมา

ในสิ่งที่หนูเห็นในห้องคลอด

เขาวีดีโอคอร์ทำคลอด

ทางโรงพยาบาลเป็นคนในนี่

เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะครับ
วันนี้เราจะตามเรื่องนี้กันหน่อย

ที่เกิดมาแล้วก็มีอายุได้เพียงแค่สิบเจ็ดวัน

คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยตอนนี้

คุณแม่บอกว่าตอนที่เจ็บท้อง
แล้วไปคลอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี

มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย
มีแต่พยาบาลไม่มีหมอมาช่วยทำคลอด

หมอก็ไม่ใช่หมอที่ทำคลอดได้โดยตรง
ต้องติดต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แล้ววีดีโอคอลไปหาหมอที่เขาเชี่ยวชาญ
สุดท้าย เขาบอกว่าให้ใช้เครื่องเนี่ย
ดูดเด็กออกมาจากท้องแม่
พอเด็กออกมาลูกอยู่ได้แค่สิบเจ็ดวัน

เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กสำลักน้ำคร่ำ

คุณแม่ก็ตกใจแล้วก็แปลกใจว่า

มันเกิดตั้งแต่อยู่ในท้อง

ที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำคลอดให้กับเธอ
คุณพ่อคุณแม่พยายามไปถามหาความรับผิดชอบ
จากทางโรงพยาบาล ที่ผ่าที่ทำคลอดให้เนี่ยนะฮะ

ก่อนจะมาที่เปิดปากเนี่ยมานั่งอยู่กับผมที่นี่เนี่ย

แต่ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
และแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่
ไปขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐก็มาช่วยตรงนี้อยู่

แล้วจะได้คุยกันด้วยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

คุณพ่อคือคุณพ่อพรชัยนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือ

สวัสดีครับครับ เดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันนะฮะ
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริง

แล้วทั้งคู่บอกอยากมาเปิดปาก

อยากมาถามหาความยุติธรรมที่เกิดขึ้น
มันเกิดความสูญเสียกับลูกของทั้งคู่ได้ยังไง
ถ้าเกิดมีเรื่องราวที่ต้องสอบถามพูดคุยกัน

แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่ายินดี

ถามหาความรับผิดชอบตรงนี้ด้วย

คุณน้อยบอก เอารูปของ ลูกไปตลอดเลย

ซึ่งมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดวัน
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่า
มันเริ่มต้นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น
ก็วันที่สิบเก้าสิงหา

ก็เลยไปหาหมอโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ใช่ค่ะซึ่งเก้าโมงเช้า

เขาก็ตรวจปากมดลูกบอกว่ามดลูกเปิดหนึ่งเซน
แม่ก็เลยบอกเขาว่าคือก็อยากกลับบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ทางทางโรงพยาบาลก็บอกอ่าเดี๋ยวให้กลับบ้านได้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว

ซึ่งทางเขาก็ให้กลับบ้าน

แล้วก็หลังจากคืนของวันที่สิบเก้าอีกสามทุ่ม
หนูเจ็บท้องทีนี้ถี่เลย
ก็เลยต้องไปต่อที่โรงพยาบาลนั้น

มดลูกเปิดสองเซนแล้วก็มีความดันขึ้นสูง

เราก็พูดคุยกับพยาบาล
สอบถามเขาว่ามีผ่าคลอดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เรามีอาการเหมือนแบบเรา เป่งคลอดไม่ได้อะไรอย่าง
คือเหมือนเรารู้ตัวมันเหมือนมีเซนต์อะไรอย่างนี้ค่ะพี่
ซึ่งครับทางมันก็เลยบอกว่าไม่มีคลอดค่ะ
ที่นี่ไม่มีแบบไม่มีผ่าคลอดนะอะไรอย่างงี้อืมอ่า
ถ้ามีผ่าคลอดก็คือเป็นเคสพิเศษ
แล้วแบบว่าต้องลูกไม่แข็งแรง
แม่มีโรคประจำตัวลูกตัวเล็กอะไรอย่างนี้
ซึ่งอ่าเราไม่ได้สนใจครับหลังจากนั้นเราก็เลยบอกเขาก็คือแบบ
พยายามขอให้ให้เขาส่งตัวเราได้ไหม
ให้ตีฉุกเฉินบัตรสามสิบตีฉุกเฉินไปที่ไหนก็ได้
ให้เราทีซึ่งทางเขาก็บอกไม่
ก็คือถ้าจะให้ตีก็คือต้องเซ็นปฏิเสธการรักษาทางของเขา

เพราะว่าได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณเอกพบมาก่อนหน้านี้ด้วย
เดิมเนี่ยคุณแม่ตอนที่ตั้งท้อง ไปฝากท้องอยู่กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ซึ่งไม่มีสิทธิ์เรื่องของสามสิบบาทใช่ค่ะบัตรประกันสุขภาพ
พอถึงเดือนที่แปดใช่ไหม ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวลูกจะคลอดแล้ว

ก็เลยย้ายมาฝากท้อง

โดยบัตรสามสิบ ก็คือประกันสุขภาพเนี่ย

กับโรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็คือที่ปฐุมธานี

ใช่ค่ะก็ตรวจคันปกติ

วันนั้นวันศุกร์ใช่ไหมสิบเก้าสิงหาคมวัน
ใช่ค่ะก็กลับมาบ้านก่อนจนค่ำ

ปวดหนักเลย ปวดแบบถี่แล้วค่ะคือต้องไปแล้วก็มี เลือด น้ำเดินไหม
เลือดไหลออก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลือดไหลด้วย ก็เลยไป อยู่จนถึงวันเสาร์
ใช่ค่ะเช้าของวันเสาร์แปดโมงเช้ามีหมอเดินเข้ามาแต่ว่า
อ่าใส่ชุดกาวนะคะแต่ว่าไม่ได้มาตรวจหนู คืนนั้นนอนใช่ไหมนอน
นอนค่ะ นอนค้าง เช้าวันเสาร์ของวันที่ยี่สิบ นอนอ่าเช้าวันเสาร์ ครับ
ค่ะแปดโมงก็คือหมอเข้ามาแต่ว่าไม่ได้มาตรวจหนู อืม
ก็คือว่าเหมือนมาดูเอกสารแล้วก็ออกไป ตอนนั้นคุณพ่ออยู่ไปด้วยหรือเปล่า
ค่ะยังไม่เห็น ยัง เสร็จปุ๊บก็คือ คุณพ่อยังไม่ได้ไป อ่า
พยาบาลเดินมาหาเราบอกว่าเดี๋ยวจะให้ยาเร่งคลอดนะคะ
จะเจ็บมากขึ้นเรื่อยเรื่อยอะไรอย่างงี้ซึ่งหนูก็โอเคนะ
จากนั้นก็หนูก็พยายามบอกหมอส่งส่งผ่าได้ไหมคะอะไร
คือขอเขาตลอดเวลา เพราะเพราะอะไรเพราะว่าปกติเรา
มีโรคประจำตัวเราไม่ค่อยแข็งแรงอะไรด้วยหรือเปล่าเห็นบอกเป็นหอบเป็นหืด
ค่ะมีโรคหอบหนูกลัวมันจะกำเริบขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้
เพราะเราไม่รู้โรคหอบเราจะมันจะหอบตอนไหน
รู้สึกว่าเราเบ่งท้องคลอดลูกตามธรรมชาติไม่ได้แน่ ใช่ค่ะ
บอกทางเจ้าหน้าที่บอกช่วยส่งไปผ่าคลอดได้ไหม ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ที่โรงพยาบาลนี้นี่แหละใช่ค่ะอ่าเขาว่ายังไง
เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ปล่อยให้เราร้อง ซึ่งหนูก็พยายามทนทนทนจน
สิบเอ็ดโมง ค่ะเขาก็มาเร่งคลอดอีกเหมือนเร่งน้ำเกลือ จนสิบเอ็ดโมง ครับ
หลังจากนั้นเที่ยงเที่ยงสี่สิบเขาพาหนูเข้าห้องคลอดเขามาจิกน้ำค่ำก่อน
เขาก็บอกน้ำค่ำแตกแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็พาเข้าห้องคลอด น้ำค่ำแตกแล้ว
หลังจากนั้นก็พยายามเขาก็ให้เข้าเบ่งเลยค่ะ
เขาบอกเบ่งเลยค่ะหนูก็เบ่งเต็มที่เลยค่ะเบ่งสุดเลย
ในห้องคลอดที่เข้าไปเนี่ย มีใครอยู่อะไรยังไงบ้างพอจะจำได้ไหม
แต่พยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยกี่คนประมาณห้าถึงหกคน
มีพยาบาลและผู้ช่วยห้าถึงหกคน มีหมอทำคลอดไหม ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่าเขาก็บอกให้เบ่ง เบ่งอย่างเดียวเลยค่ะ
หนูเบ่งอย่างเดียวนะตอนนั้น เบ่งก็คือเบ่งเบ่งเหมือนคนคลอดลูกเบ่งเบ่งเบ่งอย่างเดียวเลย บอกคุณน้อยบอกเบ่ง
ตั้งแต่กี่โมงนะ เป็นตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะเที่ยงเที่ยงสี่สิบ เที่ยงสี่สิบ
บ่ายสอง ก็ไม่ออก ไม่ออก บ่ายสามก็ยังไม่ออก จนบ่ายสองไม่ออกเลย อืม
หลังอ่าบ่ายสามปุ๊บทางพยาบาลบอกไม่ไม่ดีแล้วเด็กไม่ดีแล้ว
หนูได้ยินแบบนี้เขาก็เลยโทรหาหมอครับซึ่งหมอที่ทำคลอดหนูอ่า
ที่ที่โรงพยาบาลนี้ค่ะให้เข้ามาบอกว่าห้า
มาดูคุณแม่หน่อยค่ะพอดีว่าคุณแม่ไม่เบ่งเลย จากเที่ยงสี่สิบ
มาถึงบ่ายสาม เด็กยังไม่ออกมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่ออกมา
ยังไม่เด็กยังไม่โผล่หัวมาที่ช่องคลอดของแม่เลย ยังเลยค่ะ
พยาบาลโทรตามคุณหมอใช่ค่ะซึ่งก็ไม่ใช่คุณหมอ
ที่ทำคลอดได้โดยตรง หรือไม่แน่ใจ อันนี้หนูก็ยัง ยังไม่แน่ใจ
รู้แต่ว่าพยาบาลเนี่ย เรียกหมอบอกหมอมาห้องคลอดหน่อย เรียกว่าหมอ
ใช่ค่ะ ก็หมอหมอมาก็คือมาซาวหนู มาถึงหมอมาแล้วเป็นยังไง
อืมแล้วก็ออกไป แล้วออกไป ออกไปสักพักนึงก็เดินเข้ามา
แล้วก็ออกไปแล้วทีนี้หนูก็เบ่งอีกณเวลานั้นก็คือที่ช่วงว่างหนูก็เบ่ง
เบ่งอย่างเดียว โอ้โหหนูเบ่งสุดเลยค่ะเบ่งจนจนไม่ไหวละ
จนทางพยาบาลเดินมาบอกหนูเงียบเงียบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะส่งผ่า
แล้วเงียบหนูก็เลยเงียบ คือ ใช่ บอกให้เงียบเดี๋ยวจะส่งผ่าให้ละ
งไม่ออกสักทีเดี๋ยวจะส่งผ่าใช่ครับคือหลังจากนั้นหนูก็เงียบ
แล้วเขาก็หายไปพักนึง กลับมาอีกทีก็คือพยาบาลพูดบอกว่าอืม
อ่าทางโรงพยาบาล ในจังหวัดปทุมก็คือหมอออกเวรไปแล้ว
หมายถึงว่าจะส่งผ่าแต่แต่ไม่ได้ผ่าโรงพยาบาลเดียวกัน
ใช่ค่ะไม่ได้ผ่านโรงพยาบาลเดียวกัน
ต้องส่งไปผ่าอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ใช่ค่ะ

แต่เขาออกเขากลับมาแจ้งว่า ออกเวรไปแล้ว
หมอทางนู้นเนี่ยออกเวรแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงอะ ก็คือก็กลับมาทำคลอดอีกที่
ก็อยู่ในห้องเดิมนั่นแหละใช่ค่ะทีนี้ก็ถืออ่า
หนูเห็นเขาลากเครื่องดูดมาซึ่งหนูรู้แล้วว่าน่าจะเป็นเครื่องดูด
ลากเครื่องดูดออก ที่จะดูดดูดเด็กออกมาจากท้องแม่
นี่หมอเข้ามาแล้วนะคะหมอใส่ชุดกาวเข้ามาแล้วค่ะ
หลังจากนั้นก็วีดีโอคอร์ วีดีโอคอร์ใช่ค่ะ
กักจากโรงพยาบาลแห่งที่จะส่งผ่าแล้วออกเวรไปแล้ว
กับโรงพยาบาลแห่งนี้ที่ทำคลอดหนู
หมอที่ใส่ชุดกราวเข้ามาที่ข้างเตียงของของคุณแม่เนี่ย
วีดีโอคอลกับหมอของโรงพยาบาลนู้นทีแรกจะส่งผ่า
ใช่ค่ะแล้วไม่ได้ส่งผ่า ใช่ค่ะ ออกเวรแล้ว
แต่เขาก็เลยเหมือนกับ เขาอาจจะต้องการหมอที่เชี่ยวชาญหรือยังไงนี่แหละนะ
คิดว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เลยต้องวีดีโอคอลกัน
ใช่ค่ะก็เหมือนตอนตอนนี้คุณน้อยรู้เรื่องหมดเลย
ก็คือตอนที่วีดีโอคอลคุยกันหนูรู้แล้วว่าวีดีโอคอลคุยกันทำคลอด
ซึ่งหนูก็คิดว่าเฮ้ยได้ด้วยเหรอก็คือหนูไม่ได้สนใจ
หนูก็เบ่งเขาก็พยายามอ่าช่วยแบบกดท้องขยมท้องแล้วก็
หมอหมอก็เข้ามาดูดช่วยช่วยดูดเอาเครื่องดูด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือถือกล้องแล้วก็วิดีโอคอลอืม
หลังจากนั้นก็คือดูดเด็กออกมาก็คือขยมขยมอย่างเดียวเลย
ตอนที่เขาวีดีโอคอลกันได้ยินเสียงหรือเขาบอกเขาสั่งหรือเขาแนะนำอะไรกัน
หลังจากนั้นคือไม่ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแค่ว่าเบ่งเร็วจะออกแล้วอีกนิดเดียว
ก็คือหูดับแม่ไม่ไหวแล้วคือตอนนั้น
คือระหว่างที่คลอดธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยาสลบไม่ได้บล็อกหลังอะไรนะฮะทุกผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นคุณน้อยเนี่ยคุณแม่เด็กเนี่ยก็จะรู้เรื่องตลอด
นอกจากความเจ็บปวดในการเบ่งของตัวเองแล้วเนี่ยจะรู้ความเคลื่อนไหวตลอดว่าใครอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไง
รู้ว่าเขาวีดีโอคอลหากันแล้วเขาบอกให้ใช้เครื่องดูด ดูดน้องออกมา ค่ะ ค่ะ
แต่ในในนั้นที่เขาอธิบายกันคือหนูไม่ได้ยินแล้ว ค่ะไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินแล้ว
สุดท้ายปลายทางเรารู้แค่ว่าเขาใช้เครื่องดูดในการดูดลูกเราออกมา ใช่หลังจากนั้นเด็กออกมา
ก็มาวางหน้าอกเขาก็เช็ดปกติแล้วก็ตีลูกซึ่งหนูไม่ได้ยินเสียงลูกร้องหนู หนูเห็นลูกหนูแล้วแต่คือไม่ได้ยินเสียงลูกร้องหลังจากนั้นเขาเอาไปชั่งน้ำหนักอะไรเสร็จแล้วเขาก็เหมือนตีเด็กให้ตื่นแล้วพยาบาลก็พูดมาว่าตื่นสิลูกทำไมไม่ตื่นอืม
พอพยาบาลนำน้องออกมาได้แล้วเนี่ย เอามาวางที่ ที่อกแม่ก่อน อกเรา ค่ะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงลูกร้องอะไรเลย ไม่เลยค่ะ
ดิ้นไหมไม่ไม่มีเลยค่ะเหมือนเด็กหลับเลยค่ะ

ตอนนั้นเราเราได้จับไหมมือไม้ ไม่ไม่ค่ะ

นานไหมเขามาวางไว้นานไหม ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเขาก็รีบเอาไปอ่า
ไปเช็ดตัวไปชั่งน้ำหนัก แป๊บเดียวนี่คือไม่ถึงนาที
ไม่ถึงค่ะนิดเดียวนิดเดียวใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกอะไรเราตอนนั้น ออกแล้วค่ะแค่นั้น
ออกแล้วค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เอาไป
เขาไม่บอกเลยตอนว่าได้ลูกชายนะคะลูก
ไม่บอกเลย ออกแล้วค่ะ ไม่บอกเลยเลยค่ะ ใช่
แล้วก็ยกไปเลย แต่เรายังได้ยินเสียงอยู่ ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงพยาบาลอยู่หลังจากนั้นเราก็มอง
แล้วก็ตีตัวเด็กเขาก็บอกว่าเด็กไม่ตื่น
ก็คือเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่สายน้ำเกลือเด็ก
แล้วก็ช่วยกันหลังจากนั้นเขาก็มาฉีดยาหนูพยาบาล
แล้วก็บอกว่ามีเด็กมีปัญหาอะไรเด็กเป็นอะไรขึ้นมา
โทษแต่พยาบาลโทษแต่หมอเพราะแม่ไม่เบ่งเป็นแบบนี้

หลังจากนั้นหนูก็มองลูกตลอดหมอก็มาทำแผลหนู
คือตอนที่พาน้องไปแล้วก็ไปตบน้องเพื่อจะกระตุ้นน้อง
ให้ตื่นค่ะ ไม่มีเสียงไม่อะไรเขาอีกทางนึงเขาก็มาหาเรา
ใช่ค่ะ มาฉีดยงฉีดยาอะไรให้เพื่อจะพาไปห้องพักฟื้น
ใช่ค่ะ แต่ระหว่างนั้นมีคนคุยกับเราบอกว่า
พูดกับเรา อ่าบอกว่าลูกเป็นอะไรขึ้นมาก็โทษแต่หมอ บอก
โทษแต่พยาบาล ใช่ค่ะ เนี่ยเวลาเด็กเป็นอะไรขึ้นมาก็โทษแต่
โทษพยาบาล เพราะ แม่ไม่เบ่ง ใช่ค่ะ แม่ไม่เบ่ง
นี่เบ่งมาตั้งแต่ เที่ยง สี่สิบเบ่งแบบ ไม่ไหวแล้วค่ะ เบ่งจนเอาจริงจริง
ถ้าพูดก็คือปากมดลูกก็คือบวมผิดปกติคือบวมมาก
มยิ่งกว่าคนคลอดธรรมดาที่คลอดเองได้ นั่นคือเสียงที่เราได้ยินจากเจ้าหน้าที่
ก่อนที่จะพาเราไปห้องพักฟื้น ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็พาหนูไปห้องพักฟื้น
แล้วก็หนูก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วหมอก็เดินมาหาหนูช่วง อ่า
พยาบาลค่ะไม่ใช่หมอครับเดินเดินเดินเดินเข้ามาหาหนูที่เตียง
แล้วก็มาพร้อมพ่อบอกว่า แม่ต้องทำใจนะลูกเราไม่ดีตั้งแต่แรก
ลูกเราอะคือแบบเป็นหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแฟนก็เดินมาแล้วก็บอก
เนี่ยไม่เบ่งเนี่ยแบบคือว่าหนูอย่างเงี้ยคือแฟนอะเดินมาว่าหนู
แบบว่าทำไมไม่เบ่งอะทำไมไม่เบ่งเนี่ยลูกสำลักน้ำค่ำเลย
เห็นไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็บอกฟังก่อนได้ไหมฟังก่อนสิ
คืออยู่ข้างในอะพี่คือมีหนูคนเดียวซึ่งแฟนหนูไม่ได้อยู่ด้วย
เขาไม่ได้ให้พ่อเข้าอยู่แล้วไม่ไม่ค่ะคือเขาได้ยินเสียงหนูตลอดเวลา
ตั้งแต่เช้าเขาได้ยินอยู่แล้วที่หนูเสียงร้องคือขอความช่วยเหลือซึ่ง
ตอนนั้นคุณคุณพ่ออยู่หน้าห้องเลยใช่ไหม อ่าได้ยินเสียงตลอด อยู่ครับ
ได้ยินตลอด ได้ยินตลอด แต่พอตอนเย็นเย็นที่ว่าลูกออกอะไรไปเรียบร้อย
อยู่ห้องพักฟื้นเนี่ยน่าจะช่วงสักประมาณกี่โมงจำได้ไหม
ลูกคลอดสามโมงสี่สิบค่ะ อ่าแล้วเขามาหากี่โมงที่ว่าคุณพ่อเข้ามาด้วย
ก็ประมาณเกือบสี่โมงอะค่ะ ก็มา หมอไปหาคุณพ่อว่าไงเกือบสี่โมงมาถึง บอก
คือพ่อมา พ่อมาบอกเราว่า สามีมาบอกเราว่าทำไมไม่เบ่งเนี่ยหรอ
ใช่ค่ะทำไมไม่เบ่ง ตอนแรกหมอ หมอเขาเดินมาบอกผมว่า อ่าเนี่ยลูกไม่ดีนะ
ลูกสำลักน้ำค่ำ ลูกตัวเล็กตัวเหลือง อ่าเพราะว่าเขาบอกว่า อืม
เพราะว่าคุณแม่ไม่ยอมเบ่ง ตอนนั้นเราเราก็ยังไม่รู้รายละเอียด
เรายังไม่ ได้เจอภรรยาเนี่ย พอมาถึงที่เตียงภรรยาก็เลยถามเขาว่า ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมไม่ยอมแบ่งลูกสำลักน้ำค่ำเลย เราก็ หนูก็เลยแบบ
ทำไมไม่ฟังหนูเลยทำไมไม่ถามหนูก่อนว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้น
เขาทั้งหยิกหนูทั้งทุบหนู ทั้งว่าหนูใช่ค่ะมีมีรอยเขียวที่ขา หยิกด้วยทุบ
แล้วก็มีอีกที่หน้าอกที่มีรอยช้ำที่หนูถ่ายรูปไว้ ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็มีเอาจริงมีคำหยาบคายซึ่งหนูไม่อยากพูดออก
คืออยากแบบ ลักษณะไหน คือเขาพูดกับหนูว่า อ่า
ดูสิผัวยังไม่สนใจมึงเลยทำไมไม่เบ่ง ห่วงแต่ร้องอย่างเดียว
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ตอนที่เราอยู่ในห้อง
ซึ่งซึ่งเขาน่าจะออกไปหาแฟนหนูแต่ว่าไม่เจอแฟนหนู
แฟนหนูน่าจะไปทานข้าว ใช่หนูทั้งวัน จังหวะที่เฝ้า
เฝ้าเมียอยู่หน้าห้องเมียคลอดอยู่บางทีเราก็จังหวะ
เดินไปห้องน้ำไปกินข้าว ใช่ครับเพราะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
เจ้าหน้าที่เดินออกมาหาพ่อข้างนอกห้องไม่เจอ ไปบอก
เมียที่กำลังคลอดในห้องบอกเนี่ยไม่เบง แฟนอยู่ข้างนอกยังไม่สนใจเลย
ใช่ กลับมารอบเย็นแฟนมากับเจ้าหน้าที่
ก็ยังมาพูดเรื่องเราไม่ยอมเบ่งอีก หลังจากนั้นเนี่ย ใช่ค่ะ
มันมีเรื่องราวที่มันมันยิ่งกว่านั้นอีกนะฮะเพราะว่า
น้องที่คลอดออกมาต้องถูกส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ใช่ค่ะ
และอยู่ได้เพียงแค่สิบเจ็ดวันก็เสียชีวิต
ท่ามกลาง ความงุนงง ความใจสลายของคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
เพราะว่ามาถึงโรงพยาบาลแล้วทำไมลูกยังมาเสียชีวิตแล้วมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวสักครู่กลับมาเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับว่าตอนที่รู้เรื่องของลูกที่ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เราคุยกันต่อนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาคู่นี้ต้องการหาความจริงและความรับผิดชอบ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกน้อยที่เกิดมาได้แค่สิบเจ็ดวันนะฮะ
คุณน้อยบอกว่าพอคลอดเสร็จสามีมาเจอ พอคุยกันเรื่องเบ่งไม่เบ่งอะไรเนี่ย
สุดท้ายต้องรออีกวันหนึ่ง ถึงได้ทำความเข้าใจกัน เพราะเจ้าหน้าที่เขาพยายามอยู่ด้วยตลอด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
สุดท้ายก็เข้าใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องคลอดใช่ค่ะ ตอนที่ลูกออกมาจากห้องคลอดอะ
คุณพรชัยบอกว่ายังไม่ทันเจอเมียเลยยังพอไปห้องพักฟื้น
เขาให้คุณพ่อพาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลเด็กที่สระบุรี เพราะต้องไปขอความช่วยเหลือที่นั่น ใช่ครับ ใช่
ก็ตอนนั้นได้ได้เจอลูกแล้วเรารู้สึกยังไงว่าทำไมแล้วลูกออกมาแล้วเราเราจะต้องไป
ตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าลูกชัดเลยครับ ไม่เห็นด้วยเหรอ?
ใช่ครับเพราะว่า พอตอนเข็นน้องออกมาคือเขาเหมือนเขารีบอะครับ ต้องรีบไปให้ทันเวลาประมาณเนี้ย ครับ
คือน้องก็ใส่เครื่องช่วยหายใจก็มีเจาะนู่นเจาะนี่ตั้งแต่ออกมาเลยตั้งแต่ออกจากห้องมาเลย
เด็กที่ออกมา เพิ่งออกมาเนี่ยเราเห็นลูกเราต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว เจาะนู่นเจาะนี่เต็มเลย ใช่ครับ

รู้ไหมว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงตอนนั้น รู้แล้วว่าเป็นผู้ชาย อ่ารู้รู้แล้วครับ ใช่ครับ
แต่ต้องพาไปส่งที่นู่น คือวินาทีที่เห็นเข็นออกมาคือแบบน้ำน้ำน้ำตาผมร่วงเลยพี่
แบบ ลูกคนอื่นเขาออกมาได้อุ้มได้แต่ผมทำไมลูกผมจะต้องมานอนอย่างนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ
แบบ ใจผมสลายตั้งแต่ตรงนั้นแล้วพี่ นี่คือลูกคนแรก ตั้งใจกันเลยว่าจะมีลูก ครับ
ใช่ครับ คุณน้อยอายุเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ
คุณพรชัย ยี่สิบเก้า เราก็หวังจะสร้างครอบครัว ยี่สิบเก้าครับ ครับ
มีพ่อมีแม่มีลูก รู้ก่อนไหมว่าตอนนั้นได้ซาวว่าเป็นลูกชาย ตั้งชื่อไว้ละตั้งชื่อหรือยัง ชื่อน้อง น้องมาวิน ชื่อจริง ใช่ครับ รู้ค่ะ รู้อะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ชื่อน้องมาวินครับ ครับ ชนะชัยครับ ตั้ง แล้วค่ะ
ชื่อจริงชนะชัยครับ รออยู่หน้าห้องคลอด
คลอดแล้วออกมา คือมันไม่ใช่สิ่งที่
คุณพรชัยบอกเราก็วาดวาดหวังว่าจะเหมือนกับที่เราเคยเห็นเห็นว่า
ใช่ครับแบบมาได้องค์ได้อุ้มได้เห็นหน้าอะไรอย่างนี้
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลย คือน้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็
เข็นออกมาเพื่อที่จะรีบนำตัวไปส่งไปโรงพยาบาลหนึ่ง
เขาบอกว่าเด็กไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว ค่ะแต่หนูไม่ทราบว่าไม่ดีตั้งแต่
แรกคืออะไรตั้งแต่อยู่ในท้องหนูหรืออยู่ตั้งแต่คลอดออกมา
ซึ่งเขาไม่ได้บอกหนูตรงนี้ซึ่งหนูก็เลยขาดใจนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบให้หนู แล้วส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าส่งด้วยอาการอะไรอ่าสำลักน้ำค่ำสำลักขี้เทาค่ะ
แล้วก็ขาดขาดออกซิเจน สำลักน้ำคร่ำสำลักขี้เทา ค่ะ
ขาดออกซิเจน ในสมองด้วย ค่ะ ออกซิเจนในสมอง ครับ
แล้วระหว่างที่น้องไปอยู่ที่นู่นอยู่กี่วันนะ อยู่ประมาณห้าวันค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาล สระบุรีห้าวัน สระบุรี
เพื่อทำคูลิ่งรักษาเซลล์สมอง อ่าทางโรงพยาบาลสระบุรีเนี่ย
คือเขาถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนทำตัวเย็นนะครับ ครับ
ให้ รักษาเซลล์สมองเพื่อไม่ให้เซลล์สมองตายไปมากกว่านี้
อืม ระหว่างห้าวันนี้ได้เจอได้เจอลูกไหม ที่เขาบอกมา
ไม่ได้ครับ ได้ แค่โทรถามอาการ ก็
แล้วคุณน้อยยังอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมไหม อ่าไม่ค่ะก็คือได้ออกจากโรงพยาบาล
มาแล้วค่ะมารอถามอาการรอโทรถามอาการอยู่ที่บ้านใช่ค่ะ
หลังจากห้าวันที่อยู่ที่โรงพยาบาลที่สระบุรีแล้วยังไงต่อ ก็น้องก็ส่งตัวกลับมาจากที่โรงพยาบาลที่สอง
โรงพยาบาลที่ที่ที่โดนส่งตัวไปอะค่ะก็คือกลับมาก็คือเขาก็บอกว่า น้องอะ
ก็คือเป็นเคสหนักนะปกติเด็กกับอ่าเด็กที่โดนส่งตัวไปอะ
ที่สำนักหนังค่ำอะ ถ้ารักษาแล้วก็คือต้องตื่น ครับ
ซึ่งลูกเราไม่ตื่นก็คือก ใช่ไปยังไงก็คือกลับอย่างนั้นเลย ลับมานี่ไม่ตื่น
แต่โรงพยาบาลที่ถูกส่งกลับมาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ที่ทำคลอดให้เราเนี่ย
เขาติดต่อเอาไว้เพื่อจะส่งไปผ่าคลอดใช่ไหม อ่าเขาเขาส่งมาที่โรงพยาบาลที่ ใช่ค่ะ
ที่เคยติดต่อจะผ่าคลอดแล้วหมอหมอไม่ได้เข้าเวร
ก็เลยต้องวีดีโอคอร์ ไม่ได้กลับมาโรงพยาบาลที่ ใช่ค่ะ
ที่ว่าไปคลอดตอนแรกแล้วอยู่ในห้องคลอด เขาส่งมาที่นี่ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็รักษากันอยู่สองอาทิตย์ยื้อกันไว้สองอาทิตย์ก็คือ
ก็คือว่าเขาอะเขาบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเออทำใจนะ
แปดสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ลูกเราจะหายซึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ทำใจ
แล้วก็กลับมาคุยกันซึ่งเราก็บอกว่านั้นเดี๋ยว
เรารักษาลูกไปก่อนลูกยังไงก็ต้องหายเพราะว่ายังไงก็คือหายค่ะ
ความคิดหนูหลังจากนั้นรักษากันถึงสองอาทิตย์
กันยายนค่ะหมอก็คือหมอโทรมาบอกว่าอ่าจะมาเยี่ยมน้องไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยพาคุณย่ามาด้วยแล้วก็พ่อเขาไปเยี่ยมก็เลยคุยกัน
ก็เลยเขาก็เลยพูดมาว่าน้องอะอาการโคม่านะถ้าแบบรักษาต่อก็คือมันไม่ดีอะค่ะ
ต้องเจาะคอเจาะท้องเจาะท้องก็ให้สารอาหารเจาะคอเพื่อให้แบบหายใจเครื่องช่วยหายใจ
อายุเท่าไหร่ยังไม่สิบกว่าวันเองนะ แต่ผมต้องเจาะคอเจาะท้อง ค่ะ
อาจโตขึ้นเนี้ยอาจจะต้องนอนติดเตียงเลยก็ได้ ถ้าถ้ายังยื้อต่อไปได้โตขึ้นมาก็โตแบบโตติดเตียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ต้องเจาะคอเจาะท้องอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าถ้าเกิดน้องโตขึ้นมาแล้วน้องเป็นอย่างนั้น
น้องไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นๆผมก็คิดว่าน้องเขาคงไม่โอเคครับ
หมอเชิญมาคุยห้ากันยายน เนี่ยเป็นแบบนี้ ใช่ครับ
แต่หมอแค่บอกว่าเดี๋ยวจะค่อยๆลดยา ลง ค่อยลดตัวยาลงอะไรพวกนี้ครับ
หลังจากนั้นก็กลับบ้านมาวันที่หก บ่ายครึ่งหมอโทรมาบอกว่า
อ่า น้องอะค่ะ แค่ลดยาความดันน้องน้องก็ไปแล้ว
เดี๋ยวทางพยาบาลจะฉีดยานอนหลับให้น้องให้ไปสบายนะคะ
แล้วสี่โมงแม่มารับศพน้องนะมาอาบน้ำให้น้อง
ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ แบบ คือสติแตก
ซึ่งทางแม่คือรับไม่ได้ก็เลยโทรหาพ่อให้เข้ามามาคุย
คือไม่ไหวแล้วแม่แม่ไม่ไหวแม่ทำใจไม่ได้
ได้รับสายแจ้งจากทางโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
สติแตกเลย คือไม่ไหวแล้วค่ะตอนนั้น อยากไปหาลูกมาก
โมงเย็นก็เลยไปหาลูก เห็นลูกแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
คือหนูหมอให้เข้าไปอาบน้ำลูก
หนูหนูไม่กล้าเข้าไปหนูให้พ่อเข้าไป
หนูทำใจไม่ได้หนูยังรับไม่ได้
หนูยังคิดว่าลูกหนูยังไม่ตายเลยทุกวันนี้
ออกจากท้องมาได้แค่สิบเจ็ดวัน
ทุกวันนี้ น้องมาวินคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจ
ฝังไว้ที่วัดนะฮะ ตามความเชื่อ ใช่ครับ ครับ

คือถ้าถ้าเด็กเกิดมาฟันยังไม่ขึ้นเนี่ย
เขาจะไม่เผาใช่ครับเขาบอกว่าเหล็กจะไม่เผา
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้แค่พูดว่า
จะให้ทางสปสจเข้ามาช่วย
วันนี้ก็ไปคุยก็ยังได้คำตอบเดิม
ซึ่งลูกหนูตายอะพี่ ถ้าเป็นลูกเขาบ้างอะ
เขาจะอกแตกตายเหมือนหนูไหม
เขาก็ยังยืนยันว่าที่เขาทำเนี่ยคือถูกต้องตามกระบวนการทุกอย่าง
คือผมเลยงงว่าก่อนก่อนอันนี้ผมต้องพูดขอคำพูดก่อนครับ
ก่อนที่แฟนผมเข้าไปในห้องคลอดมีทางพยาบาลเดินมาบอกผมว่า
วันนี้ไม่มีหมอทำคลอดนะคะมีแต่พยาบาลทำคลอด
ไม่มีหมอทำคลอดมีแต่พยาบาล ใช่ครับ
ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลไม่มีหมอทำคลอดอย่างนี้หรอ
ใช่ครับ แล้ว แล้วพอวันนี้ผมก็ไปคุยกับทางผอโรงพยาบาล
วันนี้เพิ่งไปคุยมา ใช่ครับเขาก็ เหมือนพูดยืนยันคำเดิมว่า
หมอประมาณว่าหมออะไรก็ทำคลอดได้เขาพูดมาประมาณนี้
ผมก็เลยงงว่าอ้าวมันคือไม่มีหมออยู่หน้างานอย่างเงี้ย
คือเขาจะ พอเหตุการณ์วิกฤต พยาบาลเนี่ยผมว่าตัดสินใจไม่เด็ดขาด
ผมถามเขาว่ามันมันช้าไปไหมครับพอลูกผมเป็นอย่างนี้
เขาก็พูดว่า ทำตามกระบวนการตามเวลาทุก
ก็เป็นการเป็นขั้นตอนระหว่างมดลูกเปิด
หมอเข้ามาก็คือมดลูกเปิดเปิดสิบเปอร์เซ็นต์สิบเซนแล้ว
ซึ่งเข้ามาในในหนูก็เลยถามว่าเข้ามาในระหว่างวิกฤตใช่ไหมคะ
หนูหนูวิกฤตแล้วซึ่งมันถามเขาก็ยังยังยังพูดคำเดิมว่า
มันเป็นขบวนการขั้นตอนของเขา ถามผอเลยค่ะ ถามเขานี่คือถาม
ถามพ่อเลย โรงพยาบาล แล้วหนูก็เลยเขาบอกว่า
ก็เหมือนรายงานทางพยาบาลรายงานกับหมอที่ทำคลอดหนูตลอดเวลา
ซึ่งไม่มีหมอหน้างานไม่มีหมออยู่ก็เลยเชื่อว่าถ้าวันนั้นมีหมอเนี่ย
ลูกก็ไม่ตาย ใช่ ลูกเราจะไม่ตาย ถ้ามีหมอเขาเรียกหมอทำคลอดโดยตรง
อ่าถ้าเกิดสมมุติชี้ชี้ว่าอันนี้ควรผ่าคลอดควรทำอะไร
คือตัดสินใจให้มันไวกว่านี้ ผมว่ามันน่าจะดีกว่า
ผมว่าลูกผมน่าคงไม่น่าจะเป็นอะไร คุณเอกภพ ตอนที่น้องไปโรงพยาบาล ครับ
ตอนที่เริ่มโคม่าแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เลยส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือ
ครับ เดี๋ยวสักครู่กลับมาเราจะคุยกับคุณเอกภพนะฮะ ครับ
ว่าแล้วจะไปยังไงกันต่อเพราะเพิ่งไปคุยกับท่านผอที่โรงพยาบาลมา
ผอโรงพยาบาลแรกนะที่ทำการคลอดให้อะ แล้วจะคุยกับท่านผอด้วยนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะฮะ
ท่านผู้ชมที่ชมเปิดปากกับภาคภูมิอยู่ทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยต่อเนื่องกับทางผอโรงพยาบาลกับทางสปสชด้วย
ถ้าเกิดจะคุยกันต่อนะฮะแต่ตอนนี้ คุณเอกพบ
สายใหม่ต้องรอดเนี่ยตอนที่คุณพ่อคุณแม่
เขาแจ้งเรื่องของลูกมาที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยครับ
รู้สึกยังไง ผมได้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ
ทั้งตัวน้องที่คุณแม่ส่งมาให้แล้วก็สภาพร่างกายร่องรอย
เขียวช้ำของคุณแม่ทั้งหมดที่แม่บอกถูกจิกถูกอะไรนะ
เบงเบงเบงได้เห็นหมดเลย ได้เห็นทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าตัวน้องเนี่ย
ได้มาพักฟื้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานีนะครับ
ผมก็ได้ให้กำลังใจคุณแม่ไปบอกว่าโรงพยาบาลปฐุมธานีเนี่ย
เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานสูงอยู่แล้ว
ซึ่งผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้คุยกับทางพี่พยาบาล
แล้วก็คุณหมอที่ดูในเรื่องของการพักฟื้นเด็กเอ่อ
หลังคลอดอย่างนี้นะครับก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ก็ยังให้กำลังใจคุณแม่ว่าถ้าอยู่โรงพยาบาลปทุมธานีเนี่ย
มีโอกาสที่น้องจะฟื้นกลับคืนมาปกตินะเดี๋ยวเรารอปฏิหารเกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้กัน
ตอนนั้นน้องยังอยู่ ตอนนั้นน้องอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยผ่านไปประมาณสักสัปดาห์กว่า
คุณแม่ก็ทักมาร้องไห้ด้วยโทรกลับโทรกลับมาหาผมนะครับบอกว่าพี่
ลูกหนูเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ย แจ้งกลับมาใช่ครับ ผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง
บอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยหนูมืดไม่รู้ทำไง ใช่ครับเราก็เลย มืด
เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปรับน้องวันไหนวัดได้หรือยัง
อะไรอย่างเงี้ก็เลยจัดรถจัดเจ้าหน้าที่ไปรับน้องที่โรงพยาบาลมา
นะครับ แล้วก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพวกเราทุกคนเนี่ย
ไม่มีใครประเมินความรู้สึกได้เท่ากับคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่แล้ว
ครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะครับ
ผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปให้ได้นะครับทั้งตัวผมเอง
ทั้งพี่ภาคภูมิเองแล้วก็ทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ตรงนี้
แต่ว่าอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราไม่ได้ต้องการที่จะไปเอาเป็นเอาตายกับเจ้าหน้าที่หรือโรงพยาบาลที่เกิดเรื่องขึ้นตรงนี้นะครับ
แต่ว่ามันต้องเกิดการรับผิดชอบบ้างนะครับ
เพราะถ้ามันขั้นตอนมันไม่ผิดพลาดอะไรเลยเนี่ยน้องเขาจะเสียชีวิตได้อย่างไร
น้องเขาจะสำลักน้ำค่ำได้อย่างไรนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องเอาสิ่งตรงเนี้ย
มาเป็นบทเรียนนะครับต้องมีการตั้งกรรมการสอบนะครับ
ไม่ใช่จะมาบอกว่าสอบถามแล้วมันทุกอย่างมันมันถูกถูกหมดอย่างนี้ครับ
ถ้ามันถูกหมดแล้วน้องเขาจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าทางโรงพยาบาลหมอสูไม่มีไม่พอเนี่ย
วันนี้อาจจะต้องขอกำลังเพิ่มไหม อืม
เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำนะครับ คือ
เราพยายามติดต่อกับท่านภูมิในการโรงพยาบาลธัญบุรีที่ปฐุมธานีที่
คุณแม่ไปผ่าคลอดอ่าไม่ใช่ไปผ่าคลอดขออภัยไปคลอดนะฮะ
แล้วก็เกิดกรณีเกิดขึ้นท่านนายแพทย์สลาวุฒิธนเสรีนะฮะ
อ่า บังเอิญตอนนี้ท่านไม่ได้รับสายความจริงอยากฟังจากท่าน อ่า ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จะได้เข้าใจ
ตรงกันครับอ่าถ้าท่านจะรับสายก็หรือจะโทรกลับมาในเบอร์ที่โทรไปก็
ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางสปสชนะครับท่านรองเลขาธิการ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อาจารย์ยุพดีสิริสินสุข
อยู่กับผมที่เปิดปากนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับขออนุญาตสวัสดีผ่านทางสายโทรศัพท์ทางรายการนะครับ
อาจารยุพดีฮะ กรณีแบบนี้เนี่ยของคุณพ่อคุณแม่กับน้องที่เกิด
กรณีตรงนี้เนี่ย ทางสปสช คุณพ่อคุณแม่สามารถไปยื่นเรื่องได้
ใช่ไหมครับรับผิดชอบเยียวยาหรือว่า ค่าชดใช้ต่างเนี่ย
มันไม่ได้เป็นเรื่องของการชดใช้อะนะคะแต่ว่ามันเป็นเราเรียกมันว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
การช่วยเหลือเบื้องต้นนะฮะ ใช่แต่ว่าการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย
อยู่บนเงื่อนไขนะคะที่ทางทางคณะกรรมการเขาจะพิจารณานะคะ
ว่า คนไข้ได้รับความเสียหายจากการเข้ามารับบริการหรือเปล่า ครับตรงนี้เขาเรียกว่าการการช่วยเหลือเบื้องต้น
จากจากอะไรฮะจากความเสียหายในการเข้ารับบริการอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะที่ที่เขาจะไม่ได้พิสูจน์ใครผิดใครถูกอะนะคะ
แต่ว่าพิสูจน์อย่างเดียวก็คือว่าอันที่หนึ่งเข้ามารับบริการในการใช้สิทธิ์บัตรทอง
อันที่สองเนี่ยเมื่อพบว่าอาจจะเกิดความเสียหายนะคะการรับบริการไม่ได้เกิดจากโรคของคนไข้เอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะอันนี้ก็จะสามารถเข้าเกณฑ์การรับสิทธิ์ในการ รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ครับ
ตรงนี้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นเขากำหนดไว้ไหมฮะว่า จะได้เท่าไหร่อะไรยังไง เอ่อมีอยู่ค่ะ
ถ้าเป็นการเสียชีวิตนะคะก็สูงสุดอยู่ที่สี่แสนบาทค่ะ สูงสุดที่สี่แสน
แต่อย่างกรณีของน้องมาวินเนี่ยน้องวัยสิบเจ็ดวันตรงนี้เนี่ย ต้องรอการตรวจสอบก่อนว่า
จะได้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นเท่าไหร่ใช่ค่ะแล้วอันที่หนึ่งคือเข้าข่ายก่อน
เสียหายจากการรับบริการนะไม่ได้เกิดจากโรคของคนไข้เองอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยต้องคณะกรรมการต้องไปตรวจสอบก่อนว่า
เข้าข่ายได้รับความเสียหายจากการเข้ารับบริการของโรงพยาบาลของหลัก
ประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเปล่า ใช่ค่ะ
แล้วจะตรวจสอบยังไงฮะอาจารย์ครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการเขาจะมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทางนักกฎหมายมีทั้งผู้ให้บริการด้วยแล้วก็ผู้รับบริการ
เขาจะดูจากข้อมูลเวชระเบียนต่างค่ะ
ซึ่งอันนี้เขาจะไม่ไปดูว่าผิดมาตรฐานไม่ผิดมาตรฐานนะไม่เกี่ยว
มันอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยเราก็ เอ่อในที่ผ่านมาก็มีการจ่ายให้
ช่วยเหลือเบื้องต้นให้ค่ะอ๋ออย่างที่บอกว่าไม่ดูว่าใครผิดใครถูกนะคะ
การจ่ายเงินในส่วนนี้ค่ะ อ่าผมผมถ้าผมจะจะสรุปแบบนี้
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผิดถูกยังไงอาจารย์ลองลองช่วยด้วยนะฮะ
ก็คือคณะกรรมการเนี่ยจะไปตรวจสอบว่า โรงพยาบาลที่เขาทำคลอดให้กับคุณแม่ของเด็ก
มันเกิดกรณีเกิดขึ้นแล้วก็พอคลอดออกมาแล้วเด็กเสียชีวิตจริงไหม
ถ้าเสียชีวิตจริงก็จะมาดูว่าเข้าหลักเกณฑ์ได้รับความเสียหายจากกรณีเด็กเสียชีวิต
ควรจะได้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นตรงนี้เท่าไหร่ยังไงก็จะอนุมัติไปแต่สูงสุดคือสี่แสน
ยังไม่ยังไม่ได้ไปตรวจสอบตรงนั้น ค่ะซึ่งในส่วนนั้นก็สามารถดำเนินการต่อต่อเนื่องได้
ถ้าเกิดทาง ญาตินะคะคือคุณแม่คุณพ่อเนี่ยยังสงสัยติดใจนะคะ

ท่านก็จะรับพิจารณาในเรื่องของมาตรฐานบริการค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังติดใจเรื่องสาเหตุ
ที่ทำให้ลูกเสียชีวิต สามารถยื่นเรื่องกับสปสชได้
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนั้นจะไปมีเงินเยียวยาอะไรตามหลัก
ไม่มีค่ะไม่มีอีกแล้วเป็นเป็นอันนั้นจะเป็นในส่วนของดูว่ามาตรฐานค่ะ
ว่ามันได้มาตรฐานหรือผิดมาตรฐานใครเกี่ยวข้องบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าคนที่ มีเช่นหน่วยบริการเขาอาจจะไม่ผิดก็ได้
ถ้าจะผิดก็จะมีบทลงโทษอยู่ค่ะเช่นตักเตือน เช่นมีการเอ่อ
แจ้งไปที่ต้นสังกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้พิจารณาค่ะ ก็มีแต่บทลงโทษ
แต่ไม่ได้มีเรื่องของเยียวยาชดเชยซึ่งถ้าเกิดว่าจะต้องหาการเยียวยาชดเชยรับผิดชอบ
ตรงนี้ก็ต้องก็ต้องย้อนไปที่ต้นทางของโรงพยาบาลที่เขาทำคลอดให้คุณแม่ของน้องใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของของคนไข้ที่จะร้องค่ะซึ่งอันนั้นก็จะมีอีกอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ต้องไปร้องที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ อืมครับอ่าครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
คือได้ได้ข้อมูลเยอะเลยแล้วก็เข้าใจแล้วว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนยังไงวันนี้ขอบพระคุณจริงนะฮะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาเวลาน้อย ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่คุณพ่อบอกว่าไปคุยมาเมื่อเช้ากับทางท่านผอโรงพยาบาลธัญบุรี
ท่านนายแพทย์สลาวุฒนาเสรีท่านผอบอกว่า ยังไงนะ
คือเขาบอกว่า เขาก็ยืนยันว่าเขารักษาตามกระบวนการ
เขาบอกว่าไม่ผิดเขาว่าอย่างนี้
อันนี้ที่คุณพ่อบอกว่าฟังจากท่านผอมานะ
เขาบอกว่าเขารักษาตามกระบวนการทุกอย่าง
ระยะเวลาอะไรตามกำหนดเป๊ะเขาบอกก็ทำตามระเบียบ
เขาว่าอย่างนี้ครับเขายืนยันอย่างเดียวเลยว่าถูกระเบียบทุกอย่าง
เอาเป็นว่าทางคุณพ่อเนี่ยบอกว่าทางโรงพยาบาลยืนยันว่า
สภ.ธัญบุรีไว้แล้ว เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเรียกมาสอบปากคำทั้งหมดทั้งกระบวนการเลยครับ แจ้งความดำเนิน คดีครับเพราะว่าต้องไปสอบสวนดูว่ามีขั้นตอนไหนที่เกิดจากการประมาทของบุคคลใดหรือไม่ ครับ ตอนนี้ตอนนี้ลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความนะ แจ้งความแล้ว อืม

ถ้าไม่มีก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีไป ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะล่วงเลยไปโดยที่ไม่ได้รับการเยียวยาใดเลย

ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะก็ต้องตามขั้นตอนที่สปสชบอกนะ

เพื่อท่านอยากชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมตรงไหน

ขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกันและแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ

ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีกันต่อเลยนะครับ
คุณกะเต็นแล้วก็คุณเบิร์ตรออยู่นะฮะ

พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี